ค่ะเป็นอีกหนึ่งข่าวที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะมาก
มันมีกรณีที่หนุ่มช่างแอร์บุกไปแทงสาวพนักงานร้านพิซซ่าจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยก็หลบหนีไป มันเป็นประเด็นเรื่องของความรักที่ไม่ลงตัว
เพราะว่าตำรวจให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าเหมือนกับว่าตัวผู้ก่อเหตุกับคนเจ็บเนี่ยค่ะ
เขาเคยคบหากันมาก่อนและเลิกรากันไป แต่ตัวผู้ชายเนี่ยพยายามจะตื้อ ครับ
แล้วก็บุกไปก่อเหตุแบบนี้นะคะตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเลยนะคะ
ถูกแจ้งข้อหานักนะคะนี่ค่ะคนเจ็บเนี่ยคือนางสาวสุภาพรชูหาอายุยี่สิบห้า
เป็นพนักงานสาวร้านพิซซ่าค่ะคนก่อเหตุค่ะ
นายสรายุวงดีอายุสามสิบเอ็ดเป็นช่างแอร์ค่ะนี่นะคะ
เอามีดเนี่ยไปแทงที่หน้าร้านพิซซ่าในอำเภอเมืองอุบลราชธานีสองทุ่มเมื่อวาน
หลังก่อเหตุนายสรายุขับเก๋งทะเบียน เก้า กไก่ชชห้าสามเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพ
หนีไป ดูรอยเลือดนะคะ นี่ค่ะ
ล่าสุดตัวผู้ก่อเหตุถูกออกหมายจับแล้วและอย่างที่บอกข้อหาพยายามฆ่าเลยนะคะ ครับ
นางสาวสุภาพรคนเจ็บเป็นพนักงานร้านพิซซ่าเขาโดนแทงที่ไหนบ้างโอ้โห
หลายแผล ราวนมซ้ายที่อกที่สะดือสะโพกซ้ายขวาตอนเนี้ย
ขีดอันตรายแล้วแต่เนี่ยค่ะห้าแผลอะ
คุณหมอบอกว่าพ้นขีดอันตรายแล้วก็จริงแต่ยังขอดูอาการต่อเนื่องหน่อย
ขอดูอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ หนุ่มรายเดอร์ที่เห็นเหตุการณ์ ครับ
นายวีรศักดิ์สิริอายุยี่สิบสี่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าผมเนี่ยมานั่งรอออเดอร์ที่หน้าร้านตั้งแต่ห้าโมงเย็นเห็นแล้วล่ะ
นายสรายุมานั่งคร่อมรถจักรยานยนต์อยู่หน้าร้าน
ท่าทางแปลกมากดูไม่น่าไว้ใจเลย
จนค่ำนายสรายุก็ยังวนอยู่หน้าร้านไม่ไปไหน นางสาวสุภาพรเดินออกมา
เดินออกมาจากร้าน ไปที่รถกระบะเยื้องกับร้าน
พอเดินออกมาเท่านั้นแหละนายสรายุเข้าไปขวาง
แล้วก็พูดว่าขอคุยด้วยหน่อย นางสาวสุภาพรไม่คุยด้วย
นายสรายุเดินไปที่รถเปิดประตูเอามีดออกมาค่ะ
คือมีดเนี่ยมีผ้าสีน้ำตาลลายสก๊อตห่ออยู่ครับ
เอามีดออกมาไล่แทงเลยนะคะอืมไล่แทงนางสาวสุภาพรจนเธอล้มอะ
ล้มแล้วยังไม่หยุดนะคะเธอล้มแล้วยังไปแทงซ้ำอีกหลายครั้ง
แล้วตัวเองก็ขับรถหลบหนีไป
ผู้ชายล่ะครับมานั่งข้างแต่แรงล่ะฮะ
ตอนนี้เหมือนจะคุยกันรู้เรื่องเขาก็ไปเอา มีดในรถออกมา ก็ไล่แทงเลย

เห็นเขาว่าหาฮะประมาณสี่หา
วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่หอพักของผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหาคือนายสรายุหรือว่าในแม็กซ์
อยู่ที่ถนนชายางกูลนะครับ ที่ตำบลในเมืองอำเภอในเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวของเราได้มานะฮะ
จะเห็นว่าในแม็กซ์คนก่อเหตุเนี่ยนี่เป็นภาพตอนที่ขนของออกจากหอก่อนจะไปก่อเหตุนะ
นี่นะฮะกล้องวงจรปิดของวันที่ยี่สิบสองกันยายนตอนที่ไปก่อเหตุเนี่ยคือสองทุ่ม
แต่นี่คือสักช่วงประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเดินถือกระเป๋าแบบกระเป๋าเดินทางแบบลากเนี่ยสองใบนะฮะ
ซึ่งจอดอยู่ด้านข้างรั้วแล้วเก็บกระเป๋าไว้ท้ายรถ จากนั้นผู้ต้องหาก็เดินตัวเปล่า
กลับมาที่หอพักอีกรอบนึง แล้วก็ขึ้นตึกเดินไปที่ชั้นสามของหอพัก
ไปยังห้องพักของตัวเองนี่ฮะไปขนของอีกรอบนึงนะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับนี่คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
แล้วได้กล้องวงจรปิดมา จะมีอีกมุมหนึ่งนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที
บันทึกภาพนายสรายุหรือว่าในแม็กซ์ เดินถือตะกร้า เป็นตะกร้าผ้า
มีของใช้เต็มตะก้าเลยนะครับลงมาจากหอพักแล้วเดินออกไปนอก
รั้วหอพัก เก็บตระกร้าใส่รถเหมือนกัน ก่อนหน้านี้กระเป๋าสองใบ ค่ะ
นี่ฮะใส่รถเสร็จถอยรถแล้วขับออกไปและไม่กลับมาที่หอพักอีกเลย
คือช่วงห้าหกโมงเย็นตรงนี้แล้วเขาไปก่อเหตุตอนสองทุ่มค่ะ
วันเดียวกันเลยนะครับเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นทางเท้าอยู่เยื้องเยื้องหน้าร้านพิซซ่าจุดที่นางสาวสุภาพรถูกแทง
ห่างจากหน้าร้านมาสักสิบเมตรยังมีรอยคราบเลือดของคนเจ็บ
ติดอยู่ที่พื้นนะครับท่านผู้ชมครับนี่นะฮะเราได้คุยกับแม่ของคนเจ็บนะครับ
คุณแม่เสถียรทองคุณแม่อายุห้าสิบหกปีนะครับแม่บอกว่าลูกสาวเป็นพนักงานร้านพิซซ่าก็ทำงานนี้มาหลายปี
นะตั้งแต่อยู่ที่อุดรมายะโสธร จนมาอยู่บ้านเกิดที่อุบลราชธานี
แม่ไม่รู้จักแม็กซ์นะคนก่อเหตุรู้แค่ว่าเคยคบกับลูกสาว
คบช่วงกรกฎาถึงสิงหาคมปีนี้เท่านั้นแล้วก็เลิกกันเมื่อปลายเดือนสิงหาคม
แต่พอเลิกกันเนี่ยในแม็กซ์ไม่เลิกนะฮะตามลูกสาวไปทุกที่โทรมาหา
นะทำนองขอคืนดีแต่ลูกสาวเนี่ยไม่ยอมถึงขั้นในแม็กซ์เนี่ยขับรถมาวนเวียนที่บ้าน
ตะโกนด่าคมครูนะ ถึงขั้นขู่ว่าจะทำร้ายถ้าไม่คืนดีเดี๋ยวเห็นดีกันแน่
เดี๋ยวจะฉุดไปบ้านที่อุดรธานีอย่างนี้ด้วยเคยขู่อย่างนี้ด้วย
แล้วยังเคยขู่แม่ด้วยนะ บอกว่าระวังนะ ระวังลูกสาวให้ดี
จะฆ่าจะเอาปืนยิงให้ตายตอนนั้นแม่บอกแม่ยังบอกแม็กซ์เลยบอกว่า
ถ้าลูกสาวแม่เป็นอะไรไปเนี่ยแม่ก็อยู่ไม่ได้นะ
ตอนนั้นไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพเมืองอุบลราชธานีนะฮะ

จะทำร้ายถ้ามึงไม่คืนดีกับกู
ก็ทางลูกสาวแล้วก็ขู่แม่ด้วยนี่
แล้วเขาขู่อะไรแม่บ้างอะคะที่ผ่านมา
ครูก็ระวังลูกสาวให้ดีหรือว่าจะทำร้ายนี่แหละ
จะฆ่านี่แหละ อืมระวังลูกสาว เขาพูดว่าจะฆ่าเหรอ?
จะกลับไปร้านนะจะปืนยิงนัดเดียวเลย
คือคนเจ็บเนี่ยคบกับในแม็กซ์ผู้ต้องหาแค่สองเดือนนะฮะ
กรกฎาสิงหาปีเนี่ยฮะแล้วก็เลิกกันไป
เราได้คุยกับแฟนนุ่มของคนเจ็บนะครับอายุยี่สิบหกปีชื่อเลิศคูณ
นะฮะคือบอกกับเรานะครับเลิศคูณบอกว่าเขาคบกับน้องคนเจ็บเนี่ยมาสองปี
แต่ตอนที่เป็นแฟนกันก็แบบรักเลิก ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหากันก็เลยห่างกันไป
ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับที่แฟนสาวของเขาได้ไปคบหากับในแม็กซ์
ก็สั้นแล้วก็เลิกกันไปแล้วเนี่ยเขาก็กลับมาคบกันอีกเหมือนเดิม
ที่ผ่านมาเขารู้ว่าในแม็กซ์ไม่ยอมเลิกนะยังมาเฝ้ายังมาตามมาขู่นะ
ถึงขั้นเคยพูดกับตัวของคุณเลิศคูณเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้เนี่ยใครก็ไม่ได้
แม็กเคยพูดอย่างนี้เลยนะครับตอนนั้นก็พยายามที่จะอยู่ห่างนะ
เพื่อไม่ให้แฟนสาวเนี่ยเดือดร้อนนะเลี่ยงการเจอหน้าปะทะอะไรกับในแม็กซ์
แต่ก็กำชับทั้งพี่สาวพี่เขยแฟนสาวว่าเออคอยดูกันให้ดีนะ
ไปรับไปส่งที่ทำงานนะสุดท้ายเนี่ยในแม็กซ์มาก่อเหตุจนได้
เขาโทรมาข่มขู่ ว่าจะฆ่า ทั้งสองคน เขาบอกอย่างนี้ผู้ชายคน
มาขู่ฆ่าใครกับใคร มาขู่ฆ่าผมกับแฟนทั้งสองคนครับ
เขาบอกว่า ถ้ากูไม่ได้ก็ไม่มีใครได้เขาบอกแบบนี้ครับ
มันเข้าข่ายเหมือนโรคจิตมันไม่เหมือนคนคนทั่วไป
เพราะว่าถ้าคนปกติมันไม่น่าไปเฝ้าทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ใช่ไหมครับ
แต่ว่าอันนี้มันมันเฝ้าทั้งวันทั้งคืนครับ โอ้โหแล้วนี่ถ้าดูจากภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวของเราได้มา
ตะกร้าผ้าอีก ขึ้นรถ แล้วก็ไปก่อเหตุ แล้วก็หนีไปเลยนะฮะภูมิกับการสพเมืองอุบลรัชธานีนะครับ
พันตำรวจเอกธนาพันธ์พดุงการบอกว่าตอนนี้ได้ให้ชุดสืบสวนเนี่ย
เร่งติดตามตัวในแม็กซ์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ตามจุดที่คาดว่าจะหลบหนีไปถ้าใครพบเห็นรถยนต์มาสด้าสีแดงนะครับ
คันนี้ครับทุกผู้ชมครับนี่คือรถที่นายสลายุวงดีอายุสามสิบเอ็ดปีหรือว่าในแม็กซ์
หลบหนีไปคาดว่าตอนนี้น่าจะไป เปิดที่พักโรงแรมหรือรีสอร์ทที่ใดที่หนึ่ง
ในการที่จะกบดานเก็บตัวแล้วก็ซ่อนตัวอยู่นะฮะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมลองฟังคลิปเสียงคลิปนี้
คือเป็นเสียงผู้ต้องหาค่ะโทรศัพท์ไปขู่คนเจ็บ
ก่อนที่จะไปก่อเหตุดักแทงเขาอะนะครับพูดในธรรมนองที่ว่า
ทำอะไรเอาไว้ระวังตัวไว้เลยให้ตายกันไปข้างหนึ่งไม่ยอมจบง่าย

นี่เป็นหลักฐานเลยนะฮะ คือเรื่องของของความรักนี่ถ้าทำใจไม่ได้นี่ ใช่
จบไม่สวยสักรายนะฮะคือต้องทำใจให้ได้นะครับ
เราได้คุยกับแม่ของในแม็กซ์นะครับแม่อยู่ที่อุดรธานีนะฮะ
แม่บอกว่านี่เพิ่งทราบข่าวว่าลูกชายเนี่ยไปก่อเหตุแทงแฟนสาวนะ
แม่มีลูกสองคนลูกคนโตเป็นผู้หญิงทำงานอยู่ต่างประเทศ
ส่วนแม็กซ์เนี่ยเขาเป็นช่างไฟช่างแอร์นิสัยจริงจังทุ่มเทกับความรัก
เคยแต่งงานนะค่าสินสอดเนี่ยหกหมื่นจัดงานแต่งเป็นแสน
เมียอยู่ด้วยสามวันเมียหนี ลูกก็เลยแบบเสียใจมากเหมือนกับมีปมนะ
ได้แฟนใหม่พามาอยู่บ้านแฟนก็หนีอีกแล้วลูกก็ไปทำงานที่อุบล
กลับมาบ้านล่าสุดเมื่อสิบเจ็ดกันยายนบอกโดนแฟนสาวที่กำลังคบหาหลอกอีกแล้ว
เนี่ยแล้วล่าสุดก็เลยไปก่อเหตุไปทำร้ายเขาเนี่ยฮะ
แม่แม็กนี่เป็นคนจริงจังในเรื่องความรักบ่ จ้าจริงจังจ้าทุ่มเท
พร้อมเว้าสู่แม่ฟังว่าเขาต้มเขาตวงเงินเขาเบิดย้อนจังซี่ละแม่
มาสู่ฟังเทื่อสุดท้ายนี่ละแม่ก็แม็กละมอบตัวซะลูก
แล้วตนแม่ มอบตัวเถอะลูก มามอบตัวเถอะลูกมึงแล้วตนแม่บ่แม่
มามอบตัวซะลูกไม่ต้องหนี นักเรียนติดเมาลูก
อย่าหนีเถอะลูกเป็นออกหมายจับมันหนักเด้อ อย่าแม่โตหล่น แต่
คือถ้าแม็กซ์ฟังอยู่นะญาติพี่น้องนะแม่นี่เดือดร้อนหมดแล้ว

ก่อนที่จะไปโทษคนอื่นว่าโอ้โหทำไมใครก็หลอกเราเนี่ย
ต้องดูตัวเองก่อนว่าทำไมแต่ละคนอยู่กับแม็กซ์ได้ไม่กี่วัน